เคลียร์ข่าวคู่จิ้นคู่จริงของคู่นี้กันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
พี่โตโนภาคินกับน้องนิชานัทธนิชาค่ะ
เพราะว่าวันเกิดพี่โตโน่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
น้องนิชาเขามีการเขียนอวยพรวันเกิดแบบยาวเหยียดเลย
ก็เลยเกิดดราม่าคือคนเนี่ยเข้ามาแซะมาถามนิชาบอกว่าแหม
วันเกิดเพื่อนดาราผู้หญิงเนี่ยนะไม่เห็นอวยพรเลย
เอาล่ะงานนี้ก็ร้อนไปถึงพี่โตโน่เลยร้อนไปถึงแฟนคลับคู่จิ้นโตโน่นิชาด้วย
เขาเพิ่งเปิดกล้องละครคู่กันก็ต้องออกมาเคลียร์พร้อมกันนี่แหละค่ะ
รวมทั้งเรื่องมีการผูกข้อไม้ข้อมือชวนกันทำบุญเสริมรัก
เขาเปิดตัวกันแล้วเหรอเขาคบกันเหรอยังไงอะคะเคลียร์หน่อยค่ะ
ทุกข์ไหมเป็นข่าวกับพี่
ไม่ไม่ไม่กดดันค่ะคือขอบคุณอย่างที่พี่โน่บอกขอบคุณทุกคนมากกว่าที่สนับสนุนเรา
ตอนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็ช่วยกันทำงานทำผลงานให้ออกมาดี
เป็นห่วงครับ เวลาต้องมาเป็นข่าวกับผมบ่อยมันก็ผมเป็นห่วงเขา
ย้อนไปช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา มีการไปทำบุญแล้วมีผูกสายสิญจน์ด้วยกันด้วย
นานมากเลยนะครับ สงกรานต์ผมทัวร์คอนเสิร์ตนะครับ
ใช่แต่หนูกลับเชียงใหม่ค่ะ แต่ว่าเป็นผูกข้อไม้ข้อมือกับญาติญาติที่บ้าน
เป็นเรื่องที่ พิสูจน์ลำบากเป็นเรื่องที่
ไม่ได้มีการผูกข้อมงข้อไม้ข้อมือสัญญิงสัญญาอะไรใด